ทีนี้มาดูเหตุสลดใจค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ศูนย์อภิบาลช้างบุญรอดที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ

ควานช้างเนี่ยถูกช้างเชือกนี้กระทืบ
แล้วก็แทงแล้วก็คือเละไปทั้งตัว

ตำรวจก็เลยบอกว่าอากาศร้อน
คาดว่าพออากาศร้อนแบบนี้ช้างอาจจะหงุดหงิด
ก็เลยอลวาดขึ้นมาทั้งกระทืบทั้งใช้งาแทงเข้าไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในศูนย์อภิบาลช้างบุญรอด
บ้านนาต้นจันทร์หมู่ห้าตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตรงนี้เป็นปางช้างนะคะเนื้อที่กว่าสองพันไร่
บริเวณข้างไร่ข้าวโพดก่อนถึงที่ทำการศูนย์
ก็ไปเจอศพของนายอนนท์พิมพ์เหมือนอายุสามสิบแปดปี
นอนคว่ำหน้าอยู่ค่ะมีรอยถลอกตามตัวเต็มไปหมดนะคะ
กระดูกแขนขาคอซี่โครงหักทั้งตัว
หมอบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ห่างออกไปไม่ไกลนักนะคะก็เจอพลายมีโชคเป็นช้างเพศผู้
จากการไปสอบถามคนงานในปางช้างเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ผู้ตายกับภรรยาภรรยาเขาเป็นชาวอังกฤษนะคะ
เขาได้ร่วมการก่อตั้งศูนย์อภิบาลช้างแห่งนี้
สิบกว่าปีแล้วค่ะปัจจุบันมีช้างอยู่ในการดูแลสิบแปดเชือก
ตัวผู้ตายเนี่ยเป็นถึงหัวหน้าควานช้างนะคะแล้วก็เลี้ยงดูพลายมีโชคมาตั้งแต่เล็ก
แต่ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะดุอยู่แล้วพลายมีโชคจะดุร้ายหน่อยขี้หงุดหงิดหน่อย
มีเพียงผู้ตายคนเดียวที่สามารถควบคุมช้างเชือกนี้ได้ ก่อนหน้านี้คนงานบอกว่าเอาหญ้าสดมาให้ช้าง
แล้วก็เห็นนายอนนท์นอนนิ่งเลยครับก็เรียกเพื่อนคนงานช่วยกันนำร่างออกมา
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
นิษฐานว่า คือช้างน่าจะหงุดหงิดอากาศร้อนมาก
แล้วก็ตัวผู้ตายไม่ได้มีตะขอบังคับช้างติดตัวเอาไว้
ช้างก็เลยกระทืบแล้วก็ใช้งาแทงจนเสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติก็ไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
เจ้าช้างพลายมีโชคเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ไปผูกเอาไว้กับต้นไม้ใช่ไหมคะไปล่ามโซ่เอาไว้เนี่ยอืม
ตำรวจยังบอกเลยว่ามันยังสะบัดงวงสะบัดงาตลอดเวลาเลยค่ะ
ยังหงุดหงิดอยู่เลยเนี่ยทั้งหางทั้งหูทั้งใช่แบบฟึดฟัดฟึดฟัดไปหมดเลยแล้วลักษณะเด่นของมันเนี่ยค่ะงาข้างซ้ายยาวโค้งเลยนะคะ

ก็เหมือนกับมีงาเดียวเนี่ยจุดเด่นของมัน

เลี้ยงตั้งแต่เล็กแล้วเป็นคนก่อตั้ง
สถานที่เลี้ยงช้างนี้มาด้วยสิบกว่าปีแล้วอะ
ก็ก่อตั้งกับภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติ